พ่อบ้านแม่บ้านจ๋าเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะ
เรื่องของแมวก็ปล่อยมันไป
ใครอยากจะซื้อวัตถุดิบขยับมาทางนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าค่ะ
มาดูกันเลยนี่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดง๑๑๕บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
โพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ

บุ้งจีนนะคะสิบหกบาทต่อกิโลกรัม

ผักชีไทยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ